หนุ่มต่างชาตินะฮะเป็นชาวรัสเซีย

ไปเจอผู้หญิงสองคนหน้าตาดี
เข้าไปคุยเข้าไปแบบตีสนิทกัน

หลังจากนั้นก็พาไปที่ห้องพัก

ประมาณแสนห้าหมื่นบาทนะครับมีทั้งเงินไทยเงินสกุลต่างชาติ
นายเซอร์เก้อิโกลอฟอายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นชาวรัสเซีย
ก็ตื่นแล้วพอมีสติก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
พนักงานสอบสวนสพบผุดนะฮะที่เกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานีครับ
ให้การผ่านล่ามบอกว่าเขาถูกผู้หญิงสองคนเนี่ย
วางยารูดทรัพย์ภายในห้องพักของเขาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
จากการสอบสวนนะบอกว่าช่วงดึกของวันอังคารเนี่ย
นายเซอร์เก้ก็ไปเจอผู้หญิงสองคนในย่านสถานบันเทิง
หญิงสองคนนี้เข้าไปพูดคุยตีสนิทกันสนุกสนานก็
ก็เลยชวนสองคนนี้มาเที่ยวที่ห้องต่อนะฮะ
ซึ่งก่อนเข้าห้องเนี่ยแวะซื้อเครื่องดื่มที่
ร้านสะดวกซื้อติดไม้ติดมือมาพอถึงห้อง
ผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะฮะส่งวิสกี้มาให้ดื่ม
เอาก็ดื่มไปสิฮะกำลังกึ่มนะ พร้อมกับกินแตงโมที่ซื้อมาด้วย
สักพักหนึ่งเขาหลับไปเลยครับหมดสติไป
รู้สึกตัวช่วงสายของเมื่อวานไปสำรวจในห้องซิมันทำไมถึงแบบหมดสติ
จำภาพอะไรไม่ได้คือภาพตัดไปเลยทรัพย์สินหายไปคือเป็นเงินไทยเก้าพันบาท
ดอลลาร์สามหมื่นห้าพันดอลลาร์และเงินรัสเซียอีกเก้าพันรูเบิล
คิดเป็นเงินไทยรวมแล้วเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทก็เลยตั้งสติได้
แล้วเชื่อว่าผู้หญิงสองคนนั้นที่มาด้วยน่าจะเป็นคนขโมยไปแล้วก็มอมยาเขาจนหมดสติ
ทางด้านของตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรม
พบว่าสักประมาณตีสาม นายเซอร์เก้กับผู้เสียหายได้เดินทางกลับไปยังห้องพัก

ซึ่งดูจากภาพวงจรปิดแน่นอนครับ

หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงต่อมาทั้งสองคนออกจากห้องพักไปเลย
นะครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีดำออกไป

และมีนายเซอร์เก้ผู้เสียหายนะฮะ
แล้วก็มีสาวประเภทสองซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมากันสองคนนะครับ
หลังจากนั้นเข้าไปหนึ่งชั่วโมง
ผู้ก่อเหตุสองคนคือสาวประเภทสองออกมาจากห้องพัก

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ภาพนี้แล้ว
แล้วก็นำภาพนี้กระจายกำลังกันออกตามหาสาวประเภทสอง
คนนี้เพราะเชื่อว่าทั้งสองคนน่าจะเป็นคนลงมือวางยาผู้เสียหาย
แล้วก็ขโมยเงินทั้งหมดหลบหนีไป
ก็คงจะร่วมมือกันแหละนะเป็นสาวประเภทสองสองคนนะฮะ
แล้วก็ไปวางยาเขาเอาใส่ในเหล้าในแตงโมให้กินแล้วก็สลบไป ค่ะ